เดี๋ยวเตรียมไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้สารพระภูมิกันหน่อยคุณผู้ชมเปิดโรงแรมรอรับนักท่องเที่ยวแล้วค่ะ
เดี๋ยววันที่แปดตุลาคมนี้คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวกลับมาพักที่โรงแรมของดิฉันเยอะเลย
รุนสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วค่ะ
เวลาดีแบบนี้หกโมงกว่ามาตรวจสอบกันหน่อยนะคะว่าพื้นที่ที่คุณผู้ชมอยู่นั้นจะมีฝนตกหรือเปล่า
ดูจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยาตรวจสอบกันแบบนี้
จะเห็นว่าเช้าเช้าแบบนี้นะคะภาคอีสานตอนบนมีเมฆปกคลุมอยู่หนาทึบเลยค่ะ
แล้วก็ยังคงมีโอกาสเกิดฝนตกอยู่อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะคะ
ปัจจัยหลักในช่วงนี้ก็มีเรื่องของร่องฝนแล้วก็ลมมรสุมที่พัดผ่านเข้ามานะคะ
ดูร่องฝนกันก่อนจากแผนที่อากาศนี้ให้เห็นชัดเลยค่ะว่า
ตอนนี้เส้นสีแดงสองเส้นที่พาดผ่านตอนกลางก็คือลักษณะของการบ่งบอกว่ามีร่องฝนพาดผ่านภาคกลาง
ภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานทั้งภูมิภาคเลยนะคะ
ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนตกชุ่มฉ่ำอยู่
ยังคงได้มีโอกาสเก็บน้ำฝนแล้วก็ทำการเกษตรกันต่อไป
และอีกหนึ่งปัจจัยก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ก็คือลมประจำฤดูนี่แหละค่ะ
มีกำลังปานกลางส่งผลทำให้ภาคใต้ภาคตะวันออกนะคะยังคงมีฝนตก
ส่วนคลื่นในทะเลก็สูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตร
ตรวจสอบจากโมเดลตรงนี้ค่ะว่าเวลาไหนล่ะที่จะมีฝนตกบ้านฉันบ้างนะคะ
เช้าแบบนี้ยังตกแถบอีสานที่มีรอยต่อกับสปปลาวนะคะ
ส่วนช่วงเที่ยงมาแล้วค่ะคุณผู้ชมฝนจะเริ่มตกที่ภาคตะวันออก
จันทบุรีตราดชัยภูมิขอนแก่นตอนกลางของภาคอีสาน
ถ้าเป็นช่วงบ่ายสามเป็นต้นไปคุณผู้ชมค่ะชุ่มฉ่ำทั่วประเทศไทยนะคะ
มีภาคกลางกรุงเทพมหานครแล้วก็รอยต่อระหว่างอีสานกับภาคกลางรวมถึงภาคใต้กันด้วย
ส่วนคลื่นค่ะวันนี้คลื่นฝั่งอันดามันมีความสูงประมาณสักสองเมตร
ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ
ยังคงเป็นช่วงเวลาที่จะต้องเฝ้าระมัดระวังเรื่องของฝนตก
แล้วบอกได้เลยว่าหน้าฝนปีนี้ยาวต่อเนื่องเลยหน้าหนาวไปถึงช่วงเดือนพฤศจิกายนเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเตรียมรับมือกันให้ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งปลูกสร้างต่าง
หรือว่าการกักเก็บน้ำเพื่อการทำการเกษตร
ในแง่ดีว่าจะทำให้เราได้มีน้ำกินน้ำใช้ไปอีกยาวล่ะค่ะคุณผู้ชม
ส่วนเรื่องของการท่องเที่ยวถือว่าเป็นโอกาสดีค่ะ
ที่จะทำให้มีสภาพแวดล้อมที่เย็นสบายต้นไม้เขียวชูอุ่มขึ้นมานะคะ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีในช่วงของการเกิดฝนตกในปีนี้นั่นเอง
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็ยังคงชุ่มฉ่ำ
เฉพาะช่วงบ่ายค่ำมีนัดกันเหมือนเดิมกับเวลาที่ฝนตกลงมานะคะ
อย่างไรก็ตามระมัดระวังตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศแบบนี้เป็นประจำได้ในรู้ก่อนร้อนหนาว
แล้วก็เตรียมพร้อมรับมือกับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้าประเทศไทย
ที่สำคัญรักษาความสะอาดและสุขอนามัยเพื่อความปลอดภัยของทุกคนด้วยนะคะ
วันนี้ดิฉันลาไปก่อนค่ะเตรียมไปไหว้สารก่อนนะคะสวัสดีค่ะ